จากที่มีภาพจากกล้องวงจรปิด
สามารถจับภาพได้ว่าผู้ชายคนหนึ่งเนี่ย
โอ้โหขัดขาสาวธอมจนล้ม
แล้วก็พอสาวธอมล้มปุ๊บอยู่กับพื้น
ผู้ชายคนนี้ก็ง้างเท้าเนี่ย
เตะหน้าสาวธอมจนแรง

ห้ามปรามไม่ให้ผู้ชายคนนี้

เหตุการณ์เกิดขึ้นกับตัวเองนะครับ
ทำร้ายร่างกายเตะสาวธอมจนล้มไปกองกับพื้น
แล้วก็เตะซ้ำไปที่ใบหน้าอีกหนึ่งครั้ง
รองเท้าเนี่ยโอ้โหกระเด็นติดไปใบหน้าฝ่ายหญิงเลยนะฮะ
ที่ฝ่ายชายจะรีบไปหยิบรองเท้า
แล้วก็เดินหนีไปเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น
สาวธอมได้รับบาดเจ็บเข้าโรงพยาบาลครับ
แล้วก็ชาวเน็ตพากันวิพากษ์วิจารณ์
พฤติกรรมของชายเสื้อเหลืองคนนี้
รวมถึงอยากให้มีการจับกลุ่มได้ในเร็ววันนะครับ

เดินทางไปที่โรงพยาบาลวัชิระพยาบาล

พบว่าได้รับบาดเจ็บขาขวาหัก

แล้วก็มีรอยฟกช้ำรอบดวงตา
นี่หมายถึงอาการของสาวธอมคนนั้นนะฮะ
เบื้องต้นสาวธอมบอกเพียงสั้นบอกว่า
เพราะยังไม่สามารถพูดคุยได้มากนัก
แต่บอกว่ารู้จักกับชายที่ก่อเหตุ
สาเหตุมาจากตัวเธอเอง
เห็นว่าผู้ชายคนนี้กำลังทำร้ายผู้หญิง
เธอก็เลยต้องแจ้งความแจ้งตำรวจ

แต่ปรากฏว่าฝ่ายชายคนนี้ไม่พอใจนะครับ
ก็เลยหันมาเตะเธอแทน
เหตุการณ์เกิดขึ้นภายในหมู่บ้านแห่งหนึ่งซอยนวมินทร์เก้าสิบสามครับ
จากนั้นทีมข่าวของเราเดินทางไปยังที่เกิดเหตุ

ก็เล่าให้ฟังว่าวันเกิดเหตุเนี่ย
ชายที่ก่อเหตุได้ขับรถมากับภรรยาใหม่
เพื่อมาเยี่ยมภรรยาเก่ากับลูกภายในหมู่บ้าน
แล้วก็ได้มีปัญหาทะเลาะกันขึ้น

ได้เข้ามาห้ามปรามนะครับ
พยายามที่จะห้ามแล้วก็เดินไปขอความช่วยเหลือ

เหตุผู้ชายทำร้ายผู้หญิงอยู่เนี่ย
แล้วก็แจ้งตำรวจ
เป็นจังหวะเดียวกันกับที่ผู้ชายที่ก่อเหตุเนี่ย

และเดินเข้าไปทำร้ายตามคลิปนี่แหละฮะ

ธอมกำลังจะแจ้งตำรวจแล้วนะฮะ

ก่อนที่จะผู้ชายคนนี้จะเดินขึ้นรถ

โดยที่ตัวเขาเองก็ไม่คาดคิดว่าจะเกิดเหตุการณ์ขึ้น
เพราะว่าทั้งคู่เป็นเพื่อนกันนะครับ
นี่คือคนที่เห็นเหตุการณ์เล่าให้ฟังนะฮะ แล้วก็เรียกพี่คนนั้นให้มา
ประคองขึ้นให้ไปนอนข้างบน เห็นบอกว่าเราได้สอบถามเขาอะผู้ชายเนี่ยสามคนเนี้ย คนเตะออกสองคนเนี่ยคนเตะกับคนถูกเตะเนี่ยรู้จักกันมา เป็นเพื่อนกัน เขาว่าเป็นเพื่อนกัน ครับเขาบอกรู้จักกัน

พันธ์ตำรวจเอกภาสกรรัตนปนัดดาภูมิกับการสนลาดพร้าว
บอกว่าเบื้องต้นผู้บาดเจ็บและผู้ก่อเหตุเป็นเพื่อนกันจริง

เข้าไปห้ามแล้วแล้วก็ได้โทรแจ้งตำรวจ
จนอาจจะทำให้ผู้ชายนั้นเกิดความไม่พอใจนะครับ
โดยขณะนี้ตำรวจได้ออกหมายเรียกตัวผู้ชายผู้ก่อเหตุ
รับทราบข้อหาทำร้ายร่างกายผู้อื่นให้ได้รับบาดเจ็บสาหัส
ว่าจะเข้ามาพบพนักงานสอบสวนภายใน หนึ่งถึงสอง วันนี้นะครับ